คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งคู่
คู่นี้เขาเพิ่งจะตัดลิปปิ้นตัดสายสดือก็ได้

ประกาศตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่
คือตอนนี้ออกตัวแล้วว่าคบกัน
แต่ล่าสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็โพสต์รูปในอินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นรูปของตัวเองทั้งนั้นไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
แต่ไม่มีรูปคู่ไม่รู้ว่าเขาไปด้วยกันหรือเปล่า

เขาไปจับโปเกมอนกันคุณญี่ปุ่นไป

เขาบอกว่าเคยเอ่ยปากออกมายอมรับด้วยกันทั้งคู่แล้วนะจ๊ะ

ก็เดินหน้าสารสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มไฮโซเนม
ราการแบบไร้ข้อกังขาเพราะว่าเคลียร์ทุกประเด็นไปแล้วนะคะ
ล่าสุดก็ยิ่งน่าจับตามองไปกันใหญ่เลยคุณ
เมื่อฝ่ายชายเขาบินลัดฟ้าไปล้านลาที่แดนประดิบนะคะ
พร้อมกับโพสต์ภาพช่วงเวลาพักผ่อน
ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ว่าไม่มีรูปคู่ อืมนี่แหละ กันโอซาก้า แต่ใครถ่ายให้ล่ะ
ก็สลับกันถ่าย เอาเหรอนึกว่าตั้งขากล้อง

นี่แหละแต่ว่าก็ใช่ว่าจะเล็ดลอดสายตาของเหยี่ยวข่าวสายโซเชียลของเราไปได้นะคะ
เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะเนี่ยฝ่ายหญิงเขาก็โผล่อยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ไม่มีผิดเลยเออแล้วก็ต่างคนต่างไป
หรือบังเอิญโลกกลมพรมลิขิตก็ไม่รู้
คู่นี้ที่ต่างแดนแบบรัวกันแล้วจ้า
คือคนคนดูก็ไม่ได้ว่าจะมาจับผิดว่าเออไปคนละทีหรือไปพร้อมกันเขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละ
ก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆขอรูปคู่เลยดีกว่าเนาะ ใช่ไหม เออเออเอารูปคู่ มาเลยไหนๆก็เปิดตัวแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกันไปด้วยกันไม่เป็นไร
แต่ว่าฮ่องกงอะไปในฐานะพี่น้องใช่ไหม โอเค อันนี้คนรู้ใจละ คนละสถานะแต่ไปด้วยกันเฉยๆ อันนั้นพี่น้องอันนี้อันนี้ญี่ปุ่นแล้ว ค่ะ